กำลังจะเล่าเรื่องที่อยู่ด้านหลังค่ะ เรื่องใหญ่เลย
เป็นคดีใหญ่ที่เกิดขึ้นช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะ
เปิดปากมือฆ่าหันศพ
ผู้ชายกับผู้หญิงเป็นกิ๊กกัน
แล้วผู้ชายมีความแค้น
แล้วมาก่อเหตุฆ่าผู้หญิง
วางแผนมาสามเดือนถึงขั้นไปขุดหลุมเตรียมที่จะฝังศพแล้วคุณผู้ชม
ทีนี้เหตุการณ์นี้ไอ้ที่วางแผนมานานสามเดือนว่าจะฆ่า

เจ้าหน้าที่รวบตัวได้คาห้องพักเลยค่ะ
ขอคุยกันครับ เดี๋ยวจอนะโอเคพี่พี่จะไม่ถามอะไร แต่พี่อยากให้เราจอนเล่า
เห็นสายตาเข้าใจแล้วค่อยๆเล่า ครับผมโอเคพี่ก็
ตามนั้นครับพี่ยอมรับครับ มันเป็นไงบ้าง

ก็ เรื่องราวมันเกิดขึ้นผมคิดว่า พี่ ผมผมจะสารภาพทั้งหมดแต่ผมขอสอบถาม
เนี่ยคุณผู้ชมตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไป
นี่ต้องใช้หลักจิตวิทยาพอสมควรนะ

จู่โจมเข้าไปแบบจับมัดมือกดลงกับพื้นเอาเท้าเหยียบเปล่าเลยค่ะ เนี่ย
ตอนที่เจ้าหน้าที่บุกเข้าไปผู้ชายคนที่ใส่เสื้อกล้ามสีดำ
กางเกงขาสั้นเขียวสะท้อนแสงคนนี้
คือนายชาญวิทย์วงสหากหรือว่านายดอนอายุ สามสิบห้า ปี
นี่แหละคือคนที่ฆ่าหันศพกิ๊กสาว
นางสาวพินอรนันนราธรอายุสามสิบปี
แล้วเนี่ยค่ะไปจับกลุ่มตัวได้ในห้องพักแห่งนี้
ที่ซอยสุขุมวิทย์๑๑๕ที่สมุทรปราการ
แล้วตอนที่เจ้าหน้าที่บุกเข้าไปจับกลุ่ม
ตัวในดอนผู้ก่อเหตุเองสีหน้าแบบเรียบเฉยนะ
แล้วก็บอกกับตำรวจว่าเขาเนี่ยฆ่าหันศพนางสาวพินจริง

เค้นสอบปากคำแบบต่อเนื่องข้ามวันข้ามคืนเลย
ทีนี้ตอนที่ตำรวจสอบปากคำเนี่ยนะ
ตัวในดอนเขาก็ให้การด้วยสีหน้าแบบเรียบเฉย
โอ้นี่ไงในดอนทำท่าแบบหั่นนะนะ
ใช่ใช่ก็เนี่ยบอกตำรวจว่าทำยังไงอธิบายให้ฟังค่ะ
ก็จิบน้ำไปแล้วก็บอกข้อมูลกับตำรวจไปเนี่ยนะคะ

โอ้เล่าเหมือนเล่าเหมือนชำแหละปลาเนอะ

หนึ่งชีวิตแลกไปนะคะซึ่งตอนที่ในดอนเล่าเนี่ยเขาก็บอกว่า
ตัวเขาคบหาดูใจกับพินมาสองปี
คือเคยเป็นเซลล์ขายอสังหาด้วยกันตั้งแต่ปี หกสาม แล้ว
แล้วก็จะมาเปิดห้องพักรายวันเนี่ยในซอยสุขุมวิทร้อยสิบห้าเนี่ยแหละอยู่ด้วยกัน
ทีนี้ล่าสุดเนี่ยมาเช่าห้องเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยาถึง สี่ ตุลา
คือก็จะเช่าช่วงเวลานึงนะนะ
แต่ปรากฏว่านายดอนมาก่อเหตุก่อนที่จะถึงสี่ตุลาด้วยซ้ำ
แล้วดอนเขาก็เล่าค่ะว่าตัวเขาเนี่ยเป็นคนจ่ายเงินค่าห้องพักนี้เอง
ทีนี้ เขาก็บอกว่าสาเหตุที่เขาลงมือเพราะว่าเขาไม่พอใจพิน

พินไม่ยอมบอกคนอื่นไม่ยอมเปิดเผยว่าคบกัน
แล้วอย่างหนึ่งเนี่ยตัวดอนเองก็หึงหวงพิน
กลัวไงว่าพินจะไปปันใจให้กับผู้ชายคนอื่น
แต่คุณผู้ชมตัวในดอนเองมีภรรยาอยู่แล้ว

ใช่ ทีนี้ค่ะช่วงหลังเนี่ยทะเลาะกับพินบ่อย
แล้ววันนั้นวันที่ยี่สิบแปดมีปากเสียงกัน
ทะเลาะกันตัวในดอนเนี่ยมีมีดนะ
มีดเขาเตรียมมาตั้งใจจะลงมือก่อเหตุ
ก็เอามีดนั่นแหละแทงแทงคอน้องพินจนน้องพินตาย
แล้วแทงตอนที่น้องพินกำลังเล่นโทรศัพท์อยู่ค่ะ
แทงคอโดนตอนไม่รู้ตัวด้วยนะ
ใช่ แล้วหลังจากนั้นก็ลากศพไปไว้ในห้องน้ำ

แล้วหลังจากนั้นถึงจะชำแหละในวันที่ ยี่สิบ
แปลว่าเอาศพไว้ในห้องข้ามคืน
ชำแหละร่างแยกเป็นชิ้นเป็นชิ้นใส่ถุงดำ
แล้วหลังจากนั้นเขาเอาร่างไปทิ้งฝังไว้ที่ริมถนน
ประเสริฐมนูกิจที่ตมทางด่วนฉลองรัฐ

แล้วคิดดูสิไอ้หลุมนั้นที่ไปฝังร่าง
ขุดมาแล้วสามเดือนลองฟังเขาหน่อยค่ะ
ที่มันมันคือมันเป็นด้าน
ตั้งอารมณ์ต่อเนื่อง

ที่คอครับ
เนี่ยคุณผู้ชม ฆ่าแล้วก็เอาศพไว้ในนั้น ครับ
หลังจากนั้นก็ชำแหละแล้วก็ค่อยเอาชิ้นส่วนศพมาทิ้ง

เอาอุปกรณ์ที่ใช้ในการฆ่าค่อยมาทิ้ง

จุดที่เกิดเหตุเนี่ยคือคอนโดแถวๆเทพารักษ์ที่สมุทรปราการ

หลังจากนั้นเอาไปฝังไว้ที่ใต้ด่วนเกษตรนวมินทร์
ระยะทางเป็นแบบยี่สิบจะสามสิบโลนะคะ
หลังจากนั้นก็ทิ้งอุปกรณ์อีกจุดหนึ่งตรงเรียบประดิษฐ์มนุนธรรม

เขาเอาไปทิ้งใส่ถังขยะใกล้บ้านแถววัชรพล

แล้วเรื่องนี้เนี่ยทางด้านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะคะ

แล้วท่านรองผอบตรเนี่ยท่านบอกว่าจริงคดีนี้เนี่ยนะ
ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน

อนเนี่ยที่เขาก่อเหตุเป็นโรคจิตหรือเปล่า
เป็นประเภทแบบฆ่าหันศพอะไรแบบนี้หรือเปล่า
ท่านบิ๊กโจ๊กเนี่ยบอกว่าเขาไม่ได้เป็นโรคจิต
ตามที่มีคนตั้งข้อสังเกตไว้นะจิตใจปกติเลย
แล้วที่ลงมือก่อเหตุเนี่ยมันเป็นเรื่องของความหึงหวง
เหมือนกับแบบว่าให้เงินดูแลผู้ตายเลี้ยงดูมาตลอด
แต่ทำไมฝั่งผู้หญิงฝั่งพินตีตัวออกห่าง
ไม่เปิดเผยสักทีแล้วก็เลยเกิดความแค้น

แต่ว่าคือตั้งใจยังไงก็จะฆ่าแน่

ใช่ค่ะขุดหลุมเตรียมรอไว้แล้ว
แล้วจริงพยายามจะฆ่ามาหลายรอบด้วยแล้วพี่เบิร์ต
เคยเตรียมพลั่วขุดดินเอาไว้จะฆ่า

แต่ไอ้จังหวะนั้นมันไม่มีโอกาสไง
เอาก็เปลี่ยนจากพลั่วจะฆ่าใช่ไหม

คราวนี้เอามีดแทงคอฆ่าหันศพ

ซึ่งพอตัวของนายดอนเองเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่า

แล้วก็รู้สึกผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโอ้โห

ชีวิตหนึ่งชีวิตเสียไปแล้วคืนมาไม่ได้จริงนะ
ทีมงานวนภาพตอนที่ตำรวจไปจับกลุ่มตัวในดอนในห้องได้ไหมฮะ
วินาทีนั้นเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยจังหวะนี้นะตอนเข้าไปเนี่ย
คือดอนเนี่ยไม่รู้ตัว แล้วดอนบอกกับเจ้าหน้าที่ ใช่
บอกว่าพี่ผมถามอะไรหน่อยได้ไหม ทำไมเร็วขนาดนี้
เร็วนี่หมายถึงคือทำไมตามจับผมได้เร็วขนาดนี้

ดูสิคือวางแผนก่อเหตุมาสามเดือน
เอาจะฆ่าขุดหลุมอย่างนั้นอย่างนี้
แต่ไม่ได้วางแผนว่าฉันจะหนียังไงจะไปยังไง
สุดท้ายโดนรวบตัวได้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ
รู้สึกว่าจะต้องชื่นชมแม่บ้านด้วยนะ
แม่บ้านของอาคารแห่งนี้ที่เขาบอกว่า
เขาจับสังเกตว่าเอ๊ะทำไมปกติเวลาเห็นสองคนนี้มา
จะมาคู่กันเวลาออกก็ออกด้วยกันสองคน
นี่ต้องอย่างนี้
แต่วันนั้นคือแม่บ้านบอกว่าเห็นในดอนออกมาคนเดียว

นี่ข้อมูลจากแม่บ้านใช่ไหม นอกจากนั้นครับ

อนเขาไปสั่งกับข้าวกินอยู่ตลอดเลยนะ
แล้วตอนกินข้าวยังพูดกับแบบคนขายกับข้าวอยู่เลยว่า
ที่เคยเป็นไหมคือกินข้าวแล้วมันรู้สึกกินไม่ลง

แล้วคนขายอาหารตามสั่งก็ยังบอกเฮ้ยแบบเป็นอะไรมากหรือเปล่า
งั้นเดี๋ยวแบบเออไปหาหมอไหมหรืออะไร
เขายังบอกอยู่เลยว่าเดี๋ยวเขาจะไปพักผ่อนที่ชนบุรีซะหน่อย
แต่สุดท้ายไม่ได้พักผ่อนอยู่ในห้องขังแน่นอนค่ะ
ทีนี้เรื่องของการตรวจสอบหลักฐานคุณผู้ชมในดอนเนี่ยจะมีรถ
พิสูจน์หลักฐานครับเข้าไปตรวจสอบหาลายนิ้วมือแฝง
หลังจากเจ้าหน้าที่เออหลังจากเจ้าตัวนะก็คือในดอนเนี่ย
เอาชิ้นส่วนศพทั้งเจ็ดชิ้นของคุณพินไปทิ้ง
แล้วก็ขับรถกลับไปนอนที่บ้านแล้วตอนเช้า
เขาขับรถคันนี้ไปล้างนะ เอาไปล้างรถแล้วก็ขับรถไปคอนโดจะเก็บข้าวของเตรียมจะหลบหนีซึ่งมันตรงกับวัตถุพยานที่เจอในรถ ค่ะ
เพราะว่านี่ฮะตรงเบาะหน้าคุณผู้ชมเห็นไหมเบาะคนขับกับเบาะข้างคนขับเนี่ยตรงพื้นจะมีแผ่นกระดาษสีน้ำตาลนี้อยู่
คือเวลาคนล้างรถจะรู้กันว่าคนล้างรถเขาจะเอาไอ้แผ่นกระดาษนี้มารองไว้
ก็เลยเชื่อได้ว่ามีการทำความสะอาดภายในรถมาก่อน
ส่วนวัตถุพยานอื่นที่เบาะหลังครับคุณผู้ชมนี่ตามภาพเลย
มีมือถือหนึ่งเครื่องแล้วก็ซิมการ์ดด้วย
มีเสื้อโปโลตัวหนึ่งแล้วก็กางเกงขายาวตัวหนึ่ง
ส่วนกระโปรงรถด้านหลังเนี่ยมีเลื่อยไฟฟ้าครับหนึ่งเครื่อง
มีร่มสองคันและอุปกรณ์ทำความสะอาดรถยนต์
รวมไปถึงสเปรย์ดับกลิ่นหนึ่งกระป๋องด้วย
ทางพอถอก็เก็บไว้เป็นหลักฐานทางคดี
อาวุธที่ใช้สังหารครับแล้วก็ใช้หั่นศพ
มีมีดมีเลื่อยแล้วก็ขวานค่ะ
ดอนให้การว่าหลังก่อเหตุเสร็จ
เขาเอามาโยนทิ้งบริเวณคูน้ำริมถนนเลียบด่วนรามอินทรา
หรือที่เรียกว่าคลองบางขวดห่างจากจุดฝังศพประมาณร้อยเมตร
นักประดาน้ำไปงมค้นหาหลักฐานนะคุณผู้ชม

แล้วนักประดาน้ำก็ยุติการค้นหานี่ฮะที่งมขึ้นมาได้
แล้วตอนที่เขาโยนนะเขาไม่ได้แบบโยนตู้มไปพร้อมกันหมดนะ
เขาโยนแบบกระจาย กระจายกระจายกัน
แล้วก็มีการเริ่มปฏิบัติการค้นหาอีกรอบหนึ่งช่วงสายเมื่อวานนี้
ใช้เวลาหาอยู่หกชั่วโมงคุณผู้ชมฮะ
ไอ้มีดกับขวานที่หารอบแรกไม่เจอเจอแล้วครับเมื่อวานเจอแล้ว
เป็นมีดและขวานที่นายดอนใช้ก่อเหตุตามคำให้การของนายดอนเลย
ที่บอกว่าเอามีดเนี่ย แทงคุณพิน ส่วนขวาเนี่ยเอามาหั่นศพ ค่ะ
ขณะเดียวกันครับทีมข่าวเราไปคุยกับพี่ชายในดอน
สรุปแล้วอยากรู้ว่าดอนมีครอบครัวอยู่แล้วหรือเปล่า
ประเด็นนี้พี่ชายในดอนยืนยันว่ามีมีครอบครัว
แต่ไม่มีใครรู้เรื่องของคุณพินเลยนะ
ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าแอบคบกับคุณพิน
เพราะดอนก็แต่งงานอยู่กินกับเมียได้ราวห้าปีแล้ว
แต่ยังไม่มีลูกด้วยกัน นี่ตอนคุยกันผ่านประตูบ้านนะ ค่ะ
อีกทั้งตัวดอนเนี่ยก็อยู่บ้านหลังเดียวกับภรรยาเลยนะ
แล้วหลังเกิดเหตุครับดอนก็กลับมานอนที่บ้าน
แล้วคนในบ้านก็สังเกตดูเอ๊ะก็ไม่ได้มีพิรุธอะไรนี่ อืม
ดูใช้ชีวิตปกติเลยครับหลังทราบข่าวเนี่ย
เมียของนายดอนช็อกเลยฮะ ค่ะ
เพราะที่ผ่านมาดอนก็ไม่เคยมีพฤติกรรมรุนแรงมาก่อน
แล้วตัวครอบครัวก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าดอนมีปัญหาอะไร
รู้แค่ว่าดอนเนี่ยเคยไปเล่นหุ้น แล้วขาดทุนเป็นล้านเลยนะจนหมดตัว อา
แล้วเหมือนจะมีอาการเครียดอยู่เหมือนกัน
ส่วนเรื่องทางคดีครับตำรวจก็แจ้งข้อหาในดอนก็คือ
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
แล้วก็ลอบฝังซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ
หรือส่วนของศพเพื่อปิดบังการเกิดการตาย
หรือเหตุแห่งการตายซึ่งอัตราโทษคุณผู้ชมฮะ

น่ะที่ดอมบอกคือ
เดาไม่ยากหรอกว่า โทษจะเป็นยังไง ค่ะ
เพราะว่าพฤติกรรมพฤติการมันค่อนข้างจะชัดเจน
ขุดหลุมไว้สามเดือนใช่ไหมไตรตรองไว้ก่อนนะ ฮะ